มีข่าวออกมาว่าวงการนางงามมีคนติดโควิดเพิ่มอีกแล้วนะฮะ
โพสต์ข้อความบอกว่าแจ้งติดโควิดนะฮะ
หลังจากนางงามรุ่นพี่อย่างอาแมนด้าชาลิสาออฟดัมเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม เนี่ยคุณแอนก็แจ้งไว้
เพื่อใช้ในการทำงานที่โรงพยาบาลและทางโรงพยาบาลแจ้งว่า
ใช่ค่ะซึ่งคุณหมอก็ประเมินอาการแล้วก็บอกว่า
เพราะว่าไม่มีอาการอะไรนะคะให้กักตัวสิบวัน
แต่ทีนี้คุณแอนก็แจ้งไปถึงคนที่เคยทำงานด้วยนะ
คุณแอนบอกแบบนี้บอกว่าทุกงานที่แอนไปเนี่ย
ใช่ค่ะก็เนี่ยแอนต้องขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะ

กว่าจะได้รับคำอนุญาตจากคุณหมอว่าทำงานได้
ดังนั้นการรักษาตัว สิบเจ็ด มกราจนถึง ยี่สิบหก มกรา

นี่แหละครับหลายคนก็เอากรณีของคุณแอนมา

ตอนนี้คนในวงการบันเทิงหลายที่